มุดประการคุณผู้ชมสามีคนหนึ่ง
ไม่มีผู้หญิงคนใหม่ทะเลาะตบตีกัน
สุดท้ายภรรยาเขาโดนตบตีเขาก็เลยเอามีดแทงสวนกันไป

เขาบอกเขาโดนทำร้ายก่อนเขาก็ต้องป้องกันตัว
ตำรวจภูทรพระประแดงพร้อมกับแพทย์และ
ก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่บ้านหลังนี้ครับ
อาคารพาณิชย์สูงสามชั้นตำบลบางครุอ่าขอขออภัย
ตะบนบางครุอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชั้นล่างครับ
ตรงที่บริเวณทางเข้าบ้านประตูทางเข้าเนี่ย
ถูกแทงด้วยมีดปลอกผลไม้ปลายแหลมที่ราวนมซ้ายไอ้ราวนมซ้าย
มันคือใกล้หัวใจแล้วล่ะคุณผู้ชมนะฮะนอนหงายเสียชีวิตอยู่แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นเสียชีวิตเพราะอะไรมีดมัน
เข้าไปตัดคั่วหัวใจพอดีไอ้ราวนมซ้ายนี่แหละนะฮะแล้วใกล้กับศพนี่ก็มี
เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะฮะแล้วก็ให้ป่อเต็กตึงเนี่ย
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งจนสูตรที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือภรรยาของผู้ตาย นางสาวนันอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับ
เขาบอกว่า บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสามคน มีฉันมีลูกเก้าขวบแล้วก็มีผู้ตาย
แต่ผู้ตายเป็นสามีใหม่ของฉัน นี่อันนี้คุณนันนะฮะที่เป็นคนก่อเหตุ ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันกับสามี นะฮะก็เลยให้สามีเนี่ยออกไปนอกบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อน
เธอก็ขึ้นไปนั่งอยู่ชั้นสองแยกกันแต่อันนี้ผู้ก่อเหตุบอกว่าสามี มารังความ
ตามไปในห้องนอนชั้นสองจะไปทำร้ายเธอก็เลยหยิบมีดออกมาเป็นปอกผลไม้ใช่ไหม
ถือไว้เพื่อเป็นการป้องกันตัวเนื่องจากว่าสามีตัวใหญ่มากแข็งแรงกว่า
กลัวกลัวเขาจะทำร้ายก็เลยถือมีดไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะสามีขึ้นมา
รังความใช่ไหมทำร้ายเธอตบตีเธออยู่ที่ชั้นสองทะเลาะกันนะฮะ
แล้วลงมาที่บันไดที่บริเวณชั้นหนึ่งทำให้ข้าวของเนี่ยอย่างที่เห็นมันคือ
กระจัดกระจายเต็มบ้านเลยนะครับนะฮะแต่สามีไม่ยอมหยุด
เอาผ้าห่มมาคลุมตัวเธอเธอกลัวตายไงเธอก็เลยเอามีดปอกผลไม้ที่เตรียมเอาไว้อะ
แทงไปทีนึงไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้โดนตรงไหนหรอก
ต้องการจะหยุดไม่ให้สามีทำร้ายเธอแต่พลาดไง
ไปโดนราวนมซ้ายตัดคู่หัวใจทำให้สามีล้มลงและก็เสียชีวิตครับ
จากนั้นก็เลยแจ้งทางด้านของโรงพยาบาลเรียกให้น้องสาวมาอยู่เป็นเพื่อน
มานั่งรอตำรวจนะฮะแล้วก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
ตำรวจสพพระประแดงนำตัวนางสาวนันไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
สุดท้ายก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคุณผู้ชม
ดำเนินการตามกฎหมายนี่สุดท้ายสามีตายตัวเองเข้าคุก
ลูกเก้าขวบกำพาทั้งพ่อทั้งแม่
เรื่องของครอบครัวต้องใจเย็นกันหน่อยนะคะ